คือคนร้ายยืนอยู่หน้าธนาคารเดินเข้ามาแล้วนะ
ตัดสินใจแล้วเดินเข้ามาปะทะกับยาม

เอาพอดีมีลูกค้าของแบงค์เขาเดินออกมาลุกลี้ลุกลนแล้วเขาก็บอกว่าปล้นแบงค์ปล้นแบงค์อ่าประมาณเนี้ยฮะแล้วพอได้ยิน
แวบเดียวซึ่งเราก็นั่งมานั่งอยู่อย่างเงี้ยนั่งทำทำงานอยู่ อ่าครับเป็นเป็นมอไซค์อะไร

ไปแวบเดียว เห็นแบบ อ่า

แหลงแล้วก็พอได้ยินแค่นั้น
ปุ๊บผมผมเดินออกไปเนี่ย ก็เห็น

เท่านั้นเองเราก็เอาล้อแล้วเป็นไรไหมลุง

ไม่ได้มีเหตุการณ์เราก็ไม่รู้พอดีออกไปรับลูกด้วย ครับเท่านั้นเอง ครับ อ่าโอเค

ธนาคารมาแล้ว มาครับสมุด ดีครับ อ่า อ่า
เขาจะเดินออกมาเอาบัตรประชาชนใส่กระเป๋าเขาด้วย โดยเห็นตำรวจมาปั๊บปั๊บ

ก็บ่ายเท่าไหร่ครับประมาณป๋า
ผมก็ไม่ได้ดูเวลาเหมือนกันนะ ผมเห็น
แบบว่าฝนมันตกและคนไม่ค่อยมี
เพราะสมุดบัญชีผมเนี่ยผมเคยไปไปอัพเครื่องเนี่ยมันไม่ได้ อ่า
ทำเครื่องไม่ได้แล้วทีนี้ เราต้องไปติดต่อเข้ากับพนักงาน
ใส่เครื่องมันไม่มันไม่อ่านไม่อ่านบาร์โค้ด อ่า
พอดีจะมาปุ๊บพอเดินออกจากร้านมาโอ้โหหมอก็ก็ก็สามคันเลย
เป็นรถตำรวจ มาผมก็อยู่กับร้านหน้าร้าน